ที่จังหวัดลำปางนะฮะมีรถส่งของเนี่ย
ไปจอดในจุดที่เขาห้ามจอด
ตำรวจมาล็อกล้ออ่าเกิดอะไรขึ้นไปดูนะฮะ
ชุดมาเลยมากูต่อยหงายเลย ดูหมิ่นเจ้าพนักงานทำไมอะ ไม่มี

บอกตำรวจไม่มีน้ำใจนี่มันล็อกล้อได้ยังไง
แต่บอกว่าทำไมตำรวจไม่มีน้ำใจ
คุณแหมมาดงมาด่าขนาดนี้ เดี๋ยวพาไปโรงพักก็ได้
ถ้าไม่ใช่ไหมบอกพาไปโรงพักต้องเสียค่าปรับด้วยนะ
คืออันนี้เป็นคลิปที่ทางตำรวจจราจรเนี่ยถ่ายไว้เป็นหลักฐานนะฮะ
กระบะส่งของคันนี้นะฮะจอดริมถนนทิพย์ช้างที่อำเภอเมืองลำปาง
ถ้าสังเกตให้ดีในคลิปเนี่ยมีป้ายห้ามจอดนะฮะ นี่หนุ่มคนขับนี่ฮะพ่อหนุ่มคนนี้เนี่ยมากันสองสามคน
แล้วป้ายห้ามจอดตรงนี้นะฮะ คือพอมาแล้วเห็นตำรวจล็อกล้อนี่แบบโอ้โหด่าตำรวจใหญ่เลย
นี่ฮะตำรวจต้องขอกำลังเสริมนะฮะ เพราะเขาไม่หยุดโวยวายนะ ค่ะ
คือล็อกล้ออย่างนี้คุณต้องไปเสียค่าปรับที่โรงพัก แล้วเดี๋ยวตำรวจเขาจะมาไขที่ล็อกล้อให้ ใช่ค่ะ
คือโวยวายเออะโวยวายสุดท้ายเนี่ย ต้องขอกำลังเสริมมาแล้วก็ จับหนุ่มหัวร้อนคนนี้
ใส่กุญแจมือนะฮะ นี่ดูนะฮะ เห็นไหมถูกใส่กุญแจมือแล้ว พวกที่มาด้วยกันก็พยายามเคลียร์

นี่ยังไม่หยุดยังไม่หยุดเห็นไหม คือถามว่าตำรวจเนี่ยมันล็อกล้อมาจับเด็กใส่กุญแจมือ

ก็ไม่ได้ขัดคืน
แต่ตำรวจบอกก็เขาไม่ยอมไปเสียค่าปรับที่โรงพัก
แล้วดูหมินเจ้าพนักงานด่าทอเอะอะโวยวายต่างนานา
โอ้โหเห็นไหม คือหลายคนเห็นคลิปแล้วบอกว่าแม่

คือจะไปด่าอะไรขนาดนี้เพราะคุณก็จอดในจุดห้ามจอดอยู่แล้ว
โอ้โหนี่ใส่ตำรวจใหญ่เลย

คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาหน้าจอว่าพี่จะอ้างว่าพี่เหนื่อย
แล้วก็มาจอดรถในที่ห้ามจอดแบบนี้มันก็ไม่ได้อยู่ดี

ไม่อย่างนั้นก็จอดอย่างนี้กันหมดนะ ใช่ค่ะ
เสื้อหงแดงลิเวอร์พูลเนี่ยเห็นไหม ไม่เกี่ยวค่ะ ชุดทีม เยือนด้วย
แต่ไม่เกี่ยวกับเสื้อเขาหรอก อ่า โอ้โหเนี่ยฮะ ไม่เกี่ยวค่ะ
ทุกผู้ชมครับเราไป สอบถามชาวบ้านในพื้นที่นะฮะ
นี่ฮะชาวบ้านในพื้นที่นะครับบอกว่าจุดที่เกิดเหตุเป็นจุดห้ามจอดอยู่แล้ว
มีป้ายติดเอาไว้อย่างชัดเจน แต่รถส่งของอะ
ชอบเข้ามาจอดเป็นประจำนี่อย่างหนุ่มคนนี้ก็มานี่เห็นไหมฮะ
พอมาถึงเนี่ยก็โดนล็อกล้อแต่พฤติกรรมของคนนี้เนี่ย
โอ้โหมันก้าวร้าวเกินไปชาวบ้านบอกไปด่าทอไปท้าทายตำรวจ
ก็เลยเกิดเหตุการณ์ขึ้นตามคลิป
พอดีน้องเขาเอารถมาจอดแล้วก็จราจรเขาก็มาพอดี

ใช่ที่ห้ามจอดอยู่แล้วค่ะตรงนี้มัน ครับ

มันก็ก็เถียงกันอะ เออ

เขาก็แบบท้าทายตำรวจอะ
นี่เห็นไหมคือคุณป้าบอกว่าความจริงเนี่ยถ้าเกิดคุยกับเจ้าหน้าที่เขาดีนะ
บางทีเจ้าหน้าที่เขาก็อรุมอร่วยให้ ค่ะ
ถ้าบอกเขาดีโอ้โหพี่ผมไม่ได้ตั้งใจจริง
ไม่ทราบจริงหรือแบบแหมมันไม่ทันจริงนี่ของผมเต็มเลยผมต้องรีบส่ง

ค่ะ กระแสตีกลับฮะที่แรกอัดคลิปไว้ด้วยนะ ค่ะ
นึกว่าคนจะไปต่อว่าตำรวจจราจรแต่เปล่าเลย
ชื่นชมเลยฮะชื่นชมตำรวจเลย ค่ะ